กลับมาไทยรัฐทันข่าวคุณผู้ชมคะเห็นแล้วนะคะคดีของลุงพลตามกันค่ะเพราะสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้วันพิพากษาใครฆ่าน้องชมพู่ จะได้รู้กันแล้วและหลายคนก็คงอยากจะตามติดว่าอืม
ระหว่างก่อนจะถึงวันนั้น สามสิบเอ็ด ตุลาคม นับถอยหลังเนี่ย สามวันนี้ที่จะถึง สามสิบ ค่ะ
ลุงพลกับป้าแตนอยู่กันยังไงแบบไหนใช้ชีวิตปกติหรือไม่เครียดหรือเปล่า
วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูค่ะเขาบอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาทั้งลุงพลและป้าแตนนะคะ
ออกจากวังปู่ปาริจิตค่ะไปทำบุญวันออกพรรษาใช้ชีวิตแบบตามปกติเลยค่ะ
ที่วัดดอนสวรรค์นะคะอำเภอวานอนนิวาสที่สกลนคร ขับรถตู้ของตัวเองไป
คุณผู้ชมลองเห็นภาพไหมกลุ่มยูทูบเบอร์ยังคงปักหลักกันอยู่แบบนี้
ตามติดชีวิตลุงพลกันอยู่ค่ะพอมาถึงวัดเนี่ยก็เนี่ยค่ะ
ยูทูบเบอร์ทั้งหลายก็คอยติดตามรอต้อนรับ
เพราะรู้ว่าลุงพลกับป้าแตนจะมาทำบุญ
ลุงพลก็ถวายพระตาหารค่ะแล้วก็ปัจจัย
พระก็ฟังพระเทศด้วยนะคะยกมือไหว้ฟังพระเทศ
กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร
ลุงพลบอกแบบนี้บอกดีใจนะแล้วก็ยินดีที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญของวัด
อยากฝากเนื้อฝากตัวกับชาวบ้านในพื้นที่นี้
เพราะว่าตัวเองนั้นก็เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่มาจากหมู่บ้านกกอกได้ไม่นาน
ขอบคุณชาวบ้านทุกคนที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
ยืนยันแบบนี้ถ้าชาวบ้านจำปาดงขัดเหลือสิ่งใด
ก็พร้อมค่ะที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานบุญแน่นอน
ลุงพลก็ในฐานะชาวบ้านคนหนึ่งที่ เข้ามา
ขออาศัยเป็นลูกบ้านนะครับของบ้านจำปาดงเหนือหมู่หก
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับและก็ยินดีกับชาวบ้านนะครับนะครับ
ก็เป็นเอกฉันที่เราได้มาอยู่ด้วยกันนะครับ
ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับลุงพลป้าแตน อะ
ฝากเนื้อฝากตัวกับชาวบ้านนี่ก็มากรวดน้ำกันนะคะ
ชาวบ้านของบ้านจำปาดงเหนือเนี่ยชาวบ้านห้วยน้ำเที่ยง

มีการรำบูชานะคะขอพรพญานาคให้กับลุงพลป้าแตนด้วย
ก่อนที่จะมีการขึ้นฟังคำพิพากษา สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
หลังทำบุญดูลุงพลกับป้าแตนก็ดูสีหน้าค่าตาไม่ค่อยมีความกังวล

กังวลในการที่จะขึ้นไปฟังคำพิพากษาของศาล
นับถอยหลังอีกไม่กี่วันไปพร้อมกัน
ใครฆ่าน้องชมพู่นะคะ
ซึ่งในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ก็จะเป็นวันที่ศาลมีการนัดฟังคำพิพากษา
ในคดีที่เป็นมหากาพย์มาอย่างยาวนานนับปีนะคะ
ในการคลี่คลายคดีของน้องชมพู่กกอกว่าใครเป็นคนฆ่าหรือว่าทำให้น้องตาย
ซึ่งคนที่ตกเป็นจำเลยของคดีนี้คือลุงพลแล้วก็ป้าแตนนะคะ
กระทั่งล่าสุดค่ะศาลได้มีการนัดอีกสองวัน
ข้างหน้าคือ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่จะมีการฟังคำพิพากษาในคดีนี้ที่ชาวไทยหลายคนก็รอคอย
เพราะฉะนั้นวันนี้ไทยรัฐทีวีเรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะคะ
วันนี้นำเสนอเป็นตอนที่สามข่าวเที่ยงเมื่อวานวันนี้เสนอตอนที่หนึ่งตอนที่สองไปแล้ว
เดี๋ยววันนี้ให้คุณผู้ชมย้อนไปดูด้วยกันกับการชำแหละตัวละครใครฆ่าน้องชมพู่ค่ะ ข้าพเจ้านายชัยพลวิภา ขอสาบานว่า ถ้าข้าพเจ้า มีส่วนรู้เห็น เป็นใจในการตายขอให้ครอบครัวข้าพเจ้า
ปฏิเสธที่จะดื่มน้ำสาบานร่วมกับคนในครอบครัว แต่ลั่นวาจาสาบานต่อหน้าสถูปหลวงปู่ลิ้นว่า
หากมีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับการตายของน้องชมพู่ขอให้ครอบครัววิบัติมีอันฉิบหาย
ให้ตายตกตายโหงไปกับน้องชมพู่ภายในเร็ววัน

ขอให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญ
นี่เป็นผลพวงหลังความตายของน้องชมพู่
ที่ทำให้ทั้งสองครอบครัวต้องหันหลังให้กัน
สิ้นคำสาบานลุงพลจุดทูบหนึ่งกำมือ
ปักกลับหัวที่หน้าสถูปหลวงปู่ลิ้น
นั่นยิ่งสร้างความคลางแคลงใจในตัวลุงพลมากขึ้น
เพราะตามความเชื่อการปักทูบกลับหัว
ถือว่าคำสาบานนั้นเป็นโมคะ

ไม่ได้เป็นคนฆ่าหลานสาวล้านเปอร์เซ็นต์
เพราะรักน้องชมพู่เหมือนลูกในไส้

และนางสาวิตรีวงศรีชาพ่อแม่ของน้องชมพู่แทน
พร้อมแจงเหตุไม่ร่วมดื่มน้ำสาบาน

ให้ของย้อนกลับไปหาคนที่ทำคุณสัยใส่

ไม่เพียงสร้างความหนักใจให้กับพนักงานสอบสวน
แต่ยังสร้างความสับสนให้กับคนในสังคมเป็นอย่างมาก

ต่างแสดงท่าทีมีพิรุษด้วยกันทั้งสิ้น
สดิ้งคนที่อยู่กับน้องชมพู่คนสุดท้าย

ตั้งแต่เช้าถึงเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ไม่ได้หลับตามที่กล่าวอ้างในตอนแรก
และได้ออกจากบ้านไปตามหาชมพู่ที่บ้านป้าแตน

ซึ่งช่วงเวลาเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ถึงเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที
เป็นช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป
ทำให้นายอนามัยและนางสาวิตรีวงศรีชา พ่อแม่น้องชมพู่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่ามีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการตายของลูกหรือไม่ หลังถูกจับจ้องจากคนในหมู่บ้านและ

แม่น้องชมพู่ได้งัดหลักฐานยืนยันว่า
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสิบหกนาทีถึง สิบโมงเช้า
และระหว่างนั้นเวลาประมาณเก้านาฬิกายี่สิบสองนาที
ลุงพลกับป้าแตนก็เดินทางกลับบ้าน
ส่วนแม่น้องชมพู่ได้ขี่รถจักรยานยนต์
ไปนั่งคุยกับตาชาญและยายสมควร

และเวลาสิบนาฬิกาป้าแตนได้โทรมาแจ้งว่า
น้องชมพู่หายตัวไป

เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีและเวลาสิบนาฬิกา

และมีพยานเห็นตัวเองอยู่ที่ถนนบ้านกกอก
เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที
ด้านลุงพลอ้างว่าเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที

และกลับเข้าบ้านอาบน้ำเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
จากนั้นเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที

ไปรับครูบารัฐที่วัดถ้ำผาแอก

อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
ที่ออกมาจากสวนยางเวลาเก้าโมงยี่สิบสองนาทีครับ

ไปถึงที่บ้านปุ๊บผมก็เลยไปอาบน้ำ

ในระหว่างทางก็ไม่ได้แวะที่ไหน

น่าจะประมาณสิบโมงแหละผมไปถึงไปถึงวัดน่ะ
เมื่อถึงวัดพระบุญมาเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาแอก

ทั้งที่สดิ้งพี่สาวน้องชมพู่ยังไม่ได้บอกใคร
ส่วนป้าแตนหลังจากกลับจากสวนยางพาราอ้างว่าอยู่บ้านตลอด
จนทราบข่าวหลานสาวหายตัวไป
แม้ทุกคนจะแจ้งไทม์ไลน์ของตัวเองอย่างละเอียด
แต่คนในหมู่บ้านกกอกก็ยังตั้งคำถาม
ถึงช่วงเวลาที่หายไปของพ่อแม่น้องชมพู่
รวมถึงตัวของลุงพลที่ถูกกดดันจากสังคม
เรื่องกลับตลปัดจากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นคนที่น่าเห็นใจ

เป็นกระแสลุงพลฟีเวอร์แห่งบ้านกกอกพลิกชีวิตในทันใด
ตุลาคมนี้จะเป็นวันชี้ชะตาว่า
ลุงพลป้าแตนจะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่หรือไม่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน